เอาล่ะมาดูปฏิกิริยาเต็มของทางสสก้าวไกลเขา
หลังจากทำท่าอะไรนะคุณพระพรท่านี้ท่างงใช่ไหมฮะ อ่า
นี่ฮะถ้างงเชื่อได้เลยว่าอีกหน่อยนะไม่ว่าการประชุมจะสิ้นสุดลงแบบไหน
จะแบบปิดการประชุมหรือประชุมเสร็จสิ้นนะ มันจะต้องมี การมาถ่ายรูป
สสก้าวไกลเนี่ยทุกครั้งว่าประชุมเสร็จแล้วหรือไม่ได้ประชุมวันนี้
จะมีความรู้สึกและท่าทางยังไงเชื่อสิคราวนี้เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะมีจะมีแบบนี้อยู่ตลอดเลยนะครับ
นี่แหละคุณผู้ชมฮะเขาประชุมกันไปได้แค่ชั่วโมงกว่าเปิดประชุม
ก็ทำท่านี้กันนะครับทั้งหมดเลยสสหลายคนนะครับทำท่านี้ให้ผู้สื่อข่าวถ่ายเสร็จปั๊บ
ก็โพสต์ลงโซเชียลมีเดีย ไอซ์รักชนกศรีนอกสสกทมพรรคก้าวไกลโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า
เวอกันทั้งสภายังมีคนยกมือรออภิปรายมีญัตตินะครับ
เตรียมเสนอและมีวาระสองเจ็ดสองรออยู่จู่ๆประธานสภาก็ประกาศเลื่อนการประชุมและปิดประชุมทันที
สสห้าร้อยคนจากทั่วประเทศใช้ทรัพยากรเท่าไหร่ในการเดินทางมาประชุมหนึ่งครั้ง
ค่าเดินทางค่าเครื่องบินค่าข้าวที่เบิกจากภาษีของประชาชน
แต่ยังประชุมไม่ถึงไหนเลยประธานตัดช่องน้อยปิดประชุมโดยไม่ทราบสาเหตุ
ในฐานะสสสมัยแรกงงมาก สภาทำงานกันแบบนี้หรือนี่คือไอซ์รักชนกนะครับ
ส่วนต่อไปคือคุณวันวิพาไม้สนคนนี้เป็นสสบัญชีรายชื่อก้าวไกลนะครับ
งงกันทั้งสภางงกันทั้งสภาทุกคนตั้งใจมาทำงานแต่เช้า
ยังไม่ทันได้ปิดสวิตช์สวเลยประธานรัฐสภาประธานรัฐสภาปิดสวิตช์
การประชุมเสียแล้วขณะที่อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะครับ
โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คว่า ประเทศรอไม่ได้ต้องรีบมีรัฐบาล
เลื่อนวาระการเลือกนายกไปแบบไม่มีกำหนด ส่วนเพจเยาวชนปลดแอก
โพสต์แบบนี้บอกว่าสภามีไว้ใช้ไม่ได้มีไว้โชว์
ถ้าขยันไม่เข้าประชุมกันถ้าประธานสภาไม่ฟังก์ชั่น
ก็ลาออกไปอย่าให้เปลืองภาษีประชาชน
นี่คือปฏิกิริยาจากโลกออนไลน์ครับ
ชาวเน็ตก็เข้ามาเม้นต์บ้างดิเข้ามาเม้นต์บ้าง
โพสต์แซวประธานสภาเปลี่ยนชื่อเป็นวันหลังดีกว่า
คืออาจารย์ชื่ออาจารย์วันนอร์ แซวบอกเปลี่ยนชื่อเป็นวันหลังดีกว่า
บางคนบอกว่าตอนนี้โรคเลื่อนระบาดหนักแม้แต่กระทรวงสาธารณสุข
ก็ยังควบคุมไม่ได้ส่วนอีกคนนึงโพสต์แซวบอกว่า
นับครั้งได้ไปสายไปเลทไปไม่ครบจบการประชุม
นะครับผมว่าคนอีสานเข้าใจดีขึ้นเลื่อนแล้ว
อีกก็เลื่อนให้หมดวาระพฤษภาคมปีหน้ากันซะเลย